๓อยู่ในพ่าย

แม่จ๋า พ่อไปไหน พ่อไปไหน หนูนิดเคยไปหาพ่อ

โปรดติดตามตอนต่อไป

นักข่าวออนไลน์อันดับหนึ่งแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ใครอะ
เกือบเป็นลมมาพี่แทงหายใจไม่ออกเนี่ย สมน้ำหน้า เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย

พอเลยพอเลยพอพอพอพอ

วูยหอยไกลไปแล้ว

ถ้าเปิดปากอีกเนี่ย ขอให้แมลงวันบินเข้าปากเลยนะ

ฝากไปก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน

นี่อีเจ๋งเวิง อะไร โอ๊ย

เขารู้กันทั่วออฟฟิศแล้วว่าก่อนหน้านี้

ชื่อหวึงเนี่ยเป็นชื่อต้นกำเนิดที่พ่อแม่ตั้งให้จะอายทำไม

เลย อืมจะไม่ให้เชื่อสายตานักข่าวแสนสวยแวนดี้
ที่โด่งดังที่สุดในโลกดิจิทัลได้ยังไง
หืมแม่สาววาย
เฮ้ยอีเจ้จะสิบโมงแล้วว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สกู๊ปข่าวบอลทิปออนแล้วไง อะไรอะ ไปเลย
วัสดีค่ะ ชาว Doc News วันนี้วันดี้ก็
จะมาพูดถึงเรื่องบ่อนที่เคยได้รับแจ้งจากสมาชิกแฟนเพจค่ะ เมื่อทางเราได้
เข้าไปตรวจสอบกับทางผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกยายปริก ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ เรามาดูภาพที่เจ้าหน้าที่

แทบไม่อยากเชื่อเลยนะคะว่าเป็นโรงสีร้าง

ผมนี่เอาตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านรับประกัน

ซุมพวกนักข่าวก็มักออกข่าวแกล้งผมหลาย

และนี่คือภาพภายในของพื้นที่ในโรงสีล้างบ้านโคกยายปริก
ที่ทางผู้ใหญ่บ้านเขาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าไม่มีไม่มี
แต่ภาพที่ทุกคนจะเห็นต่อไปนี้ก็คือภาพเมื่อ สาม วันก่อนค่ะ
และนี่ก็คือภาพภายในของพื้นที่โรงสีร้างบ้านโคกยายปริก
ที่ทางผู้ใหญ่บ้านเขาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าไม่มีไม่มี

ไอ้เกิด ทุย หัวใจกูจะวาย โผล่มาได้ไงวะ
เว้าหยังกัน อืม ต่อไปนี้นะถ้ามึงเรียกลุงอีกทีนะ
กูไล่มึงออกแน่นอน ครับ พี่เกิด น่ารักมาก เออ
แล้วมึงมีอะไร อ๋อพอดี
เมื่อกี้มีคนแจ้งมาบอกว่ามีบ่อนมาตั้งที่บ้านโคกยายปิกครับ
อยากให้พวกเราไปตรวจสอบ อ้ว อ้ว ปะปะปะปะปะ
ก็ที่พวกเขาไม่แจ้งทางการอะก็เป็นเพราะว่าเสียงพวกเขาไม่ดังพ
ที่จะทำให้ใครสนใจมาแก้ปัญหานะสิ
จะอยู่ให้เราจับกันไหมฮะ
พูดแบบนี้เหมือนแกมีแผน

คือ คือ

กูลุ้นอยู่นี่แหละ โอเคโอเคโอเค

แหมนี่จะประชุมกัน

ฉันก็ต้องออกไปหาข่าวข้างนอกสิจ๊ะ
ไม่มีเวลามานั่งแต่งหน้าโชว์อยู่หน้าจอหรอกนะจ๊ะ

ตกลงยังอยากจะฟังแผนผมอยู่ไหมครับ

น้องต่อพร้อมปฏิบัติการครับผม

ใช่ปะวะ โอ้ยทาง

ไอ้ ไอ้ไอ้ โอ้ยพี่แทงเบาๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ย

อีพี่แทนจอดรถภาษาอะไรวะเนี่ย

คนแจ้งเขาปักหมุดไว้ตรงนี้อะ

ไหนมาดูดิ โอ้ยไม่ต้องไปสนหรอกขี้อะ โอ้ย

สิไปเล่น คือบ่ฮู้ว่าอยู่ไส

อุ้ยหน้าตาดีขนาดนี้เป็นตำรวจที่ไหนเล่า

มันจะมีใครแถวนี้เนี่ยที่สามารถจะพาไปโรงสีได้ไหมนะ

สิมีไผล่ะถ้าบ่แม่น บักห้ำตัวน้อยคนนี้

เด็กสมัยนี้มันไวจริงๆ
ขึ้นมานั่งเอ๊บ

เอางี้ ตามหน่อย
พาพี่คนนี้เขาเข้าไปนะ โอเค

เออว่ะแต่ถ้า ผมโดนตีนอะพี่ช่วยเขาได้นะ
ไม่ต้องห่วงเลยน้อง
ไป ไปเร็ว
ยบักขี้งกเอ้ยเอ้า
ไป let's go. เออไปอย่าลืมนะพี่แทนเออไป ไป หยุดหยุด
ไผนี่บ่เคยเห็นหน้า เออเจอ ใส่เบิ่งด้วย

โดนแล้วครับ ว่าก็เสร็จแล้วบ่คอยหนักเด

บักอันนี้ เป็นหลานฮักข่อยเออืม

ขอให้โชคดีเด้ออ้าย

ใจ อุ้ยสอง

แผนมันมีแผนเดียวไม่ได้

แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดมันคือแผนสองของฉัน

เลยทันเลย ทันเลย

แล้วบอแล้วบอ แล้ว สูงสูงสูงสูงสูงสูงสูงสูงสูง แล้วแล้วแล้วค่ะ
เย้
ส้อไม่เคยเล่น
แหม ก็ไม่คิดว่ามันจะตื่นเต้นแบบนี้นี่นะ

ส่วนแกก็ไล่เก็บภาพข้างนอกให้หมดเลยนะ

โอ้ยได้ตังค์ตอนนี้เราไปหาเล่นโต๊ะอื่นดีกว่าเนอะ
ม่วนแห้งม่วนแห้ง ม่วนม่วนม่วน ฟ้าไปใส่ล่ะ

ดูยังกับหมา โอ้ยอย่ายุ่งทำงานอยู่ เฮ็ดงานได้ยังมึงนำแหน่
เซวาแอมพูโสมดำ รับสมัครตัวแทนวันนี้
เฮ้ย เฮ้ย ใส่วิกเหรอ มึงป้อง
หนีนะเว้ยจับแล้ว คุณจับ จะเข้าอะไรเข้าอะไรก็สืบหาได้หมด สนับสนุนโดยปุ๋ย
มรกตตรารุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน
คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย แอทแทค Easy หอมด้วย
ยาอมกำกิกเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลือง

อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง
โอ้ยอย่ายุ่งทำงานอยู่
เฮ็ดงานได้ยังเบิ่งนำแหน่
บ่เกี่ยว ห้องน้ำอยู่ไสห้องน้ำอยู่ไส
โอ้ยอยู่พ้น
ห้องน้ำอยู่ใส โอ้ย

เฮ้ยจับมันไปมันเป็นสาย
ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจมา ตำรวจ มา
ตำรวจตำรวจ โอ้ย แยกกันหนี
มึงจะไปไหน เฮ้ยเฮ้ยไปไหน จับไว้ บ่บ่บ่

เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใส่

พี่แทน

เฮ้ย

ไปส่งมา
น้องต่อมา เฮ้ย
เอ้ย ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย โอ๊ยไปเลย

ไปเลย รอด้ว ย อ้ายว้ายว้าจอดจอดจอดไม่ ได้ จอดจอดจอดจอดจอด จอด อะไรอะไรอะไรอะไรอะไรอะไร
ได้จังไดวะ เวนดี้เองก็ไม่แน่ใจค่ะ
ว่าภาพที่ทุกคนกำลังดูอยู่เนี่ยเป็นผีหรือคนถึงได้หายวับ
ไปอย่างรวดเร็ว กลายเป็นบ่อนทิพย์ซะงั้น งานนี้ยังไง
แวนดี้และด็อกนิวนะคะ ก็ต้องขอกราบค่ะ
ใครก็ตามที่มีอำนาจในการจัดการเรื่องนี้ รบกวนเข้ามาดูแลด้วยนะคะ
เพราะเปิดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยยังเงียบกริบเป็นป่าช้าเลยล่ะค่ะ
สังคมเราเนี่ยคงอยู่ยากขึ้นทุกวันนะคะ เพราะว่าการพนันเองเนี่ย
แวนดี้ก็มองว่าเป็นต้นตอของการกระทำผิดกฎหมายหลาย ๆ อย่าง
ไม่ว่าจะเป็นการปล้นจี้ชิงทรัพย์ หรือแม้แต่ปัญหาในครอบครัวต่างๆ ค่ะ
ที่เพิ่มมากขึ้นในแถบบ้านเรา แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ
ถ้ายังเงียบเดี๋ยวพวกเราจะเสียงดังให้เอง
แล้วพบกับสับแหลกกับแวนดี้ กัดทุกข่าว ขย้ำทุกความจริงกับ Docs News
สำนักข่าวออนไลน์อันดับหนึ่งแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ

แม่น แต่อ้ายว่านะ คนพวกนี้นะ
มันต้องหาทางเฮ็ดความชั่วอยู่ดี
แม่นมันมีอำนาจแฮ่งมีเงินนะ
มันก็แฮงหาทางเฮ็ดความซัวซัวซัวซัวซัวซัวซัว

อย่างน้อยตอนนี้เราก็รอดูกันต่อไปว่าใครมันจะดิ้นกันบ้าง
แต่ตอนเนี้ยที่ดิ้นน่ะ ท้องข่อย
กินก่อนนะครับ ไป เลิศอะ เลิศนี่กินอะไรดี

ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน คราบ

ง่ายซักสบายด้วย Attack Easy หอมด้วย ยาอม

ทุกครั้ง ขอแนะนำ หนูนิด นิตยามิตรแท้
สวัสดีค่ะ เฮ้ย นี่มัน นี่มัน
สนับสนุนโดยเบอร์ดี้ สามสิบ ปีเคียงข้าง
คุณตลอดไป ยูโร

ผัดหมี่โคราชฮ้อนๆจ้าผู้บ่า

โอ้
เป็นเด็กนักเรียนก็ต้องไปเรียนหนังสือ

ญ้อนว่าเสรีหั้นนะ

จะได้รู้จักกับสมาชิกใหม่ของเรา ฉัน ในฐานะ บรรณาธิการข่าว
Doc News สำนักข่าวออนไลน์อันดับหนึ่งแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ขอแนะนำให้รู้จักกับ ไม่คิดจะรอสักก่อนเหรอ มาช้าทุกทีแล้วเรา
ใช่สิก็ฉันมันไม่สำคัญเหมือนกับ พอแล้วซอ เชิญท่านบกพูดต่อเลยครับ
พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะ ถึงเวลาที่เราจะได้รู้จักกับสมาชิกใหม่ของเราแล้วนะ
ฉันในฐานะบรรณาธิการข่าว Doc News สำนักข่าวออนไลน์อันดับหนึ่งแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ขอแนะนำ หนูนิด นิตยามิตรแท้
สวัสดีค่ะ ขอโทษนะฉันรีบ

เฮ้ย นี่มัน พี่ที่หนูนิดเหยียบ
หนูนิด รู้จักไอ้แทนด้วยเหรอ ก็ไม่เชิงนะคะ

หว่างที่หนูนิดมาสำนักงานนิดหน่อย เกิดเรื่องอะไรเล่ามาสิ
พอดีว่าหนูนิดได้ไปปราบปรามอาชญากรรมเพื่อปกป้องเยาวชนของชาติมานะคะ
ตอนที่หนูนิดกำลังเดินมาที่ Dog News สำนักข่าวออนไลน์อันดับหนึ่งแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หนูนิดก็ได้กลิ่นแปลกๆ
และหนูนิดก็คิดขึ้นมาได้ว่ามันไม่ใช่บุหรี่แต่มันคือ มันคือกลิ่นกัญชา

หนูนิดจะปล่อยให้สังคมเป็นแบบนี้ไม่ได้
หนูนิดเจอกับอาจารย์ของพวกเด็กนักเรียน
หนูนิดเลยช่วยอาจารย์จับเด็กนักเรียน
แล้วหนูนิดก็บุกเข้าไปข้างใน เด็กหัวเราะเพราะฤทธิ์ของกัญชา
ตอนนั้นหนูนิดทนไม่ไหวกับภาพที่อยู่ตรงหน้า
ตอนนั้นมีนักเรียนคนนึงหนีออกมาได้ หนูนิดก็เลยวิ่ง
หยุด น้อง แล้วหนูนิดก็วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่ง

แล้วหนูก็ชนกับพี่เขา

แล้วหนูนิดก็เหยียบ

โอ้โห พี่เขาจะต้องโกรธหนูนิดมากๆแน่เลยอะ
มองให้เหยียบไม่เยอะแยะไปเหยียบมองหันมัน

หนูชื่อหนูนิดนิตยามิตรแท้
ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆทุกคนเลยนะ
ค่ะ อันยอง ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่เวนดี้
สับแหลกด้วยนะคะ โอ้วันดีไหมจ้า เอ่อขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่ ต่อครับ
ไม่ต้องเรียกพี่หรอกเราสองคนน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกัน
อหยังบอกไอ้ไอ้สิพาเฮ็ดให้ทุกอย่างพาไปเที่ยวก็ได้เด้อ

ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะซอสจิ๋ม หน้าตึงโบมาแน่ๆเลย เอาละ ฉีด

มาเป็นนักข่าวแล้วก็ตั้งใจทำงานนะ
ค่ะ หนูนิดสัญญานะคะว่าหนูนิดเนี่ยจะเป็นนักข่าวที่ดีแล้วก็ทำเพื่อสังคมของเราค่ะ
เอาละตอนนี้คิดว่าแยกย้ายไปก่อนแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้อย่าลืมไปเจอกันที่ร้าน ลาบบักแย้
เพื่อเลี้ยงต้อนรับหนูนิดพร้อมกับฉลองบ่อนทิพย์ไปในตัวด้วย
ดีไหมดีค่ะไปแล้ว
พี่เกิดเลี้ยงนะคะ กินก้อย

กินเลิศมาก อะไร มีอะไรจะเมา ไปซอย

หน้าตึงโบเชียไปแล้วเอาเรื่องมีแล้วมีเรื่องแล้วมาแล้ว สนับ
เติมที่ปั๊มซัสโก Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณ

คุณคิดยังไงถึงรับเด็กคนนั้นมาทำงาน

นุชไม่อยากให้ลูกเขามาทำงานนี้
แล้วยิ่งถ้าหนูนิดไปขุดเรื่องเก่าๆขึ้นมาอีก
คุณก็รู้นี่ว่ามันอันตราย

จะได้จัดการไอ้ขบวนการบ้าๆนี้

สมชาย ระวังตัวนะเว้ย

เสียด้วย
กินเหล้าเมาจนหลับแบบนี้จะเกิดประโยชน์อะไร
และคุณจะให้ผมทำอะไร ก็ไปหาตำรวจไง ไปบอกเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วถ้ามันรู้ขึ้นมา มันมาตามไล่ฆ่าคุณกับผมอะ จะทำยังไง?
ถ้ากลัวนักนะ ทีหลังก็ไม่ต้องบอกคนอื่นว่าตัวเองเป็นนักข่าว
ฉันผิดหวังในตัวคุณจริงๆ
ผมเคยผิดพลาดอย่างมหันต์เรื่องสมชายมาแล้ว
ถ้าคราวนี้มันจะเกิดเรื่องอย่างที่คุณกังวลใจขึ้นมาจริงๆ
ผมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้อง

ทำให้ได้อย่างที่ปากพูดกันแล้วกัน

หนูนี่สัญญานะคะ ว่าจะตั้งใจทำงาน

มามามามา อะอะอะ เอามา มาตำจอ
อืม มา อืม
ชน

ตอนนี้พวกเฮาก็ฮักกันสามัคคีกันดีแล้ว

ดอกนิวจะสู้
จะขยี้มันให้แหลก

เพื่อความยุติธรรม โอ้ย

ได้ เฮ้ย เอาเอาเอาบ่แม่นสิมีเรื่องเลยติ
กูคือว่ายานคนนะเอามันละแม่ โอ้ย
เฮ้ยพี่พี่ผมขอโทษครับผมผมไม่อยากมีเรื่องครับพี่ขอโทษ

อุ้ยไม่เอา ไม่เอา ผมยอม พี่ เฮ้ย ยืนหาที่แตกวะ กระทืบมันดิล่ะโอ้ยโอ้ย

อะไรก็ได้แต่อย่าทำหน้าฉันพัง

โอ๊ย

อุ้ย โอ้ พัง

เค

โอ้ย

เจ๊ โคตรเก่งเลยอะ

ว ตายไหมวะ
หนวดงามว่ะไว้โดนแล้วบ่นี่

ขอกูด้วย
มึงจะจื้อป่ะนี่มาอย่างเสือหมอบอย่างหมาเลยป่ะนี่

และนี่แหละครับ ซุ่มข่อยดอกนิ้ว
เดี๋ยว

โอ้ยสิลืมอหย่างคันมาเร็วกว่านี้กระถือกระเทือนน้ำกันซะแล้ว
และนี่แหละครับซุ่มข่อยด็อกนิว

แต่หมู่เฮาก็มาเพื่อผดุงความยุติธรรมเด้อพี่น้อง
นับสนุนโดย Fisherman's Friend Cherry หอมเข้มสดชื่นจากอังกฤษ
ยามาฮ่า Fazzio Hybrid Connected

แต่หมู่เฮาก็มาเพื่อผดุงความยุติธรรม

บ

แล้วมันก็เคยเฮ็ดงานคอลเซ็นเตอร์นำกันมา

กูจะไปพูดดิ้นอย่างเดียวเลย ยิ่งเราช่วยกันเสียงดังเท่าไหร่นะพวกมันก็อยู่กันยาก โทษโทษครับโทษครับ
เอาใครมาตัดลิ้นกูทีนี่

หาได้หมดข่าวอะไรข่าวอะไรไม่เคยรอ
ใจหรือเปล่า
จะเข้าอะไรเข้าอะไร

ข่าวอะไรข่าวอะไร

ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม จะได้ใจหรือเปล่า
เธอรู้ไหมยังยัง
จะได้ใจหรือเปล่า